ไปดูนโยบายกันบ้างดีกว่า ตอนนี้อะไรคุณ

ลงสมัครเป็นประธานนักเรียนนะคะ
ดูกันว่าน้องคนนี้ลีลาเขาจะเด็ดขนาดไหนแหล่งใต้ด้วย

นะครับโอ้ก็จุดไฟเผาครับพวกที่แล้วมีพลังอะไรแบบนี้ครับ ผมเลยอยากจะเปลี่ยนให้เป็นประตู
ลีลาน้ำเสียงโดนใจนโยบาย
ก็เรียกได้ว่ากระแทกความ
เขาปูเส้นทางตัวเองแล้วนะ
ดูเป็นทางการมากนะ ใช่ดูเป็นทางการมากนะคะ
นี่เป็นนาทีหาเสียงของนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชค่ะ
เขาก็ได้เสนอนโยบายให้แก้ไขปัญหาต่างในวิทยาลัยนะคะ
เพราะว่าจุดไฟแพ็คเผากันจังเลยเป็นรู
ขับถ่ายไม่สะดวกเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมจุดไฟแช็กกันไปเลยทีเดียวจะได้
ให้ไฟแชคมันระเบิดไปเลยแต่ว่าประตูไม่เป็นอะไร
เคยเห็นไหมประตูห้องน้ำที่เป็นรูว่าไฟแช็คไปลน
สมัยเชื่อว่าในวิทยาลัยนักเรียนทำกันเยอะนะคะสนุกไง
ก็เลยเปลี่ยนซะเลยนี่โดนใจได้เสียงกรี๊ดได้เสียงไลค์กันเต็มเลยนะคะ
แล้วก็มีนโยบายการขยายประตูเข้าออกร้านสหกรณ์ด้วย
บอกว่านักเรียนเข้าใช้บริการจำนวนมากขยายให้ใหญ่ไปเลย ครับ
ทีเดียวจะได้รองรับนักเรียนได้เยอะๆพร้อมๆกันนะคะ
รวมไปถึงการจัดระเบียบที่จอดรถจักรยานยนต์ด้วยนะคะ
แล้วก็ปิดท้ายบอกว่าบนพื้นที่ สามสิบแปด ไร่หนึ่งงาน
รักผมชอบผมไม่จำเป็นต้องเลือดผมก็ได้

คลิปนี้ก็ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ข้อความบอกว่านายกโยธาเบอร์เจ็ดครับ
ลงสมัครนายกอวทเทคนิคคอนเบอร์ เจ็ด
นโยบายมีมากมายทำได้ไหมได้

อ่านะคะ แบบนี้หาเสียงกันไป
แฟนเพจเฟซบุ๊กดังต่างก็นำคลิปไปแชร์ต่อ
ตอนนี้ยอดวิวเกือบ สองแสน ครั้งแล้วนะ คะโอ้ครับ

ไอเดียของนโยบายนักเรียนกลุ่มนี้มาก
เพราะว่านโยบายหลายข้อเนี่ยก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดกับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะครับ

งอสองเกราะสนอสโตหรือว่าน้องแสนเนี่ย
เขาเป็นนักเรียนปวสชั้นปีที่หนึ่ง
แผนกโยธานะคะวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช
เลยได้ฉายาว่านายกโยธา อ่านะคะ
จริงน่าจะแบบนายกสองเกราะสนอสโต
แคชชี่แบบติดหูมากนะคะ
คลิปที่เห็นนี้เป็นการหาเสียงขององค์การวิชาชีพอนาคตแห่งประเทศไทย
ของวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชค่ะ
หรือว่าคณะกรรมการนักเรียนที่จะมีการเลือกตั้งทุกปี
มีทั้งหมด สิบ พักมาจากตัวแทนของนักเรียนแต่ละแผนก
ซึ่งนโยบายที่พักโยธาของตนเองนำเสนอไป
ก็เกิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน
ก็เดี๋ยวจริงๆจะมีการเลือกตั้งในวันนี้ด้วยนะคะ มาลุ้นกันว่า อยากไปเลือกด้วยเลย
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขานะ ไม่เกี่ยวกับเขา
ครับ ขนาดขนาดหาเสียงยังมีแฟนคลับขนาดนี้
แล้วถ้าทำได้จริงถ้าถูกเลือกไปแล้วนะแล้วทำได้จริงแฟนคลับคงเยอะกว่านี้เลยนะ
ไม่ต้องรักผมแต่ขอให้รักโรงเรียน

หล่อไปอีกนะคะรอลุ้นเดี๋ยวเราจะให้ทีมข่าวไปตามต่อดีกว่าว่าน้องได้หรือเปล่า